คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวของคุณยายวัย แปดสิบเอ็ด ปี
คือคุณยายเดินลงน้ำเจ้าพระยากลางดึก
แล้วคุณยายลอยตัวไปกับน้ำเจ้าพระยาด้วยการตีกันเชียง
ยี่สิบกิโลคุณรอดปฏิหาร
มีคนไปพบในสภาพที่คุณยายเกาะไอ้ท่อแบบนี้
คุณผู้ชมเออ มันเป็นเหมือนตัวกระชังปลา ที่เขาเอามากั้นไว้ตรงนั้น
คุณยายลอยมาแบบนี้ ยี่สิบ กิโลจากบ้านคุณยาย
ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีธุยา
ไปติดตรงนี้นะที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีธุยา
ข้ามไปกี่อำเภอแล้วคุณ จนไปถึงตรงนี้ โอ้โห
คุณยายรีวัยแปดสิบเอ็ดปีตอนที่ภาพที่ชาวบ้านเขามาเห็น
เขาถ่ายไว้ได้ทันคือใช้มือทั้งสองข้าง
เกาะแล้วก็พยายามลอยตัวอยู่ท่านี้นะฮะในแม่น้ำเจ้าพญา
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าลอยมาอยู่แบบนี้ห้าชั่วโมง
กระทั่งมีชาวบ้านตำบลบางประแดงที่อำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรียุธยามาเจอแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือขึ้นมาบนฝั่งฮะ
นำผ้าขนหนูมาคลุมตัวคุณยายไว้จากนั้นประสานครอบครัว
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
คุณผู้ชมนี่ฮะคุณยายรอดปฏิหาร

คนหนุ่มคนสาวเขาว่าไหว้ตีกันเชียงสองสามกิโล
โดยเฉพาะในแม่น้ำเจ้าพญาแม่น้ำใหญ่น้ำไหลเชี่ยวเนี่ย

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปหาคุณยายบรีนะฮะ
ซึ่งคุณยายรีขณะนี้กลับมาพักอยู่บ้านแล้ว
ตำบลบ้านป้อมที่อำเภอพระนครสิทธิยา
ห่างจากจุดที่ชาวบ้านไปพบคุณยาย
ที่เป็นภาพเมื่อกี้เกาะขอนท่ออยู่เนี่ยนะฮะ
คุณยายรีนะคุณยังดูแข็งแรงดีร่าเริงดี
ยายเปิดใจบอกว่ายายไม่ได้พัดตกน้ำ
แต่ยายตั้งใจเดินลงน้ำเองตั้งแต่ตีหนึ่งแล้ว
แล้วก็ลอยคอไหลไปตามน้ำว่ายน้ำท่าตีกันเชียง
ทำท่าให้ดูด้วยนะไหว้ไปเรื่อยนานห้าชั่วโมง
ก็เลยเกาะไว้จนมีชาวบ้านมาเจอ
ก็ไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรนะก็มีแค่หนาวเอง
เพราะน้ำมันเย็นฟังเสียงคุณยายหน่อยนะครับ
ตอนนั้นคุณยายก็ลอยน้ำมาเลยเหรอตีลอยลอยท่า

เหรอครับเหนื่อยไหมคุณยาย มันก็ไม่เหนื่อย

ไปไปมาก็หนาวแล้ว อ๋อหนาว ไหนไปท่าไหน ลองทำท่าไปให้หน่อยดิ มีกันเชียงด้วย โอ้เหรอ เขาเรียกตีกันเชียงอะ อ้าวมันไม่ตายเลย ก็ตีกันเชียง ตีกันเชียงไปเลยเหรอครับอืม

ตีกันเชียงแบบนี้แหละลอยตัวไปเนี่ยค่ะ
คุณยายรีบอกว่าแม้จะอายุมากป่วยหลายโรครุม

ก็ไม่ได้เชื่อนะแต่สวดคาถาชินบัญชรสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังศรี
สิบจบเป็นประจำทุกวันถึงได้แคล้วคลาดปลอดภัย
นี่ยายบอกแบบนี้นะฮะพระอยู่ที่ใจนะ
ยายบอกแบบนี้นะฮะสวดชินบัญชรสิบจบก็ไม่ตายแล้ว
ด้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตำบลบ้านป้อมนะ
ผู้ช่วยสมพงศ์การสอนเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
ตอนลูกสาวของคุณยายบรีมาแจ้งว่าแม่หายออกจากบ้านนะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและคนในชุมชนและชาวบ้านออก
ระดมกำลังการค้นหากลางดึกเลยนะ
ไปดูตามริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพญาเพราะเกรงว่าคุณยายจะพลัดตกลงไปในน้ำ

กระทั่งเจ็ดโมงเช้าได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านบางประกงนู่นข้ามอำเภอไปนู่น
ว่าเจอคุณยายลอยคอเกาะท่อกระชังปลาอยู่
ก็เลยรีบเดินทางไปรับตัวนะคุณนะ
มตรวจร่างกายให้ยายรีพบว่าตอนแรกนะฮะร่างกายอ่อนเพลีย
ระดับน้ำตาลในเลือดสูงอยู่ที่สามร้อยมิลลิกรัม
ความดันก็สูงเนื่องจากแช่น้ำเย็นอยู่เป็นเวลานาน
ก็เลยให้ทานอาหารเอาผ้าห่มมาห่มให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ
แล้วก็ตรวจร่างกายอีกครั้งพบว่าร่างกายคุณยายรี แข็งแรงตามปกติ
ไม่มีอะไรแทรกซ้อนนะเจ้าหน้าที่กำชับลูกสาวให้ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
เนื่องจากคุณยายรีมักมีอาการหลงลืมอันนี้ลูกสาวก็บอก
บอกว่าแม่แกหลงลืมแล้วประกอบกับบ้านอยู่ติดกับลำคลองและแม่น้ำเจ้าพระยา

พี่เจ้าหน้าที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราว่าไงรู้ไหมคุณ

ว่าคุณยายรีเนี่ยจะรอดมาได้แล้วถ้าคุณยายลีลอยไปไกลจริงนะ
กิโลแค่ตรงโค้งวัดพนันเชิง
คุณเราเคยเสนอข่าวโค้งวัดพนันเชิงตรงนั้นมันเป็นน้ำวน
ขนาดเรือยังต้องแบบขับด้วยความระมัดระวัง
เพราะว่าน้ำมันมาบรรจบกันตรงนั้นน้ำจะแรง
ใช่ฮะเนี่ยเจ้าหน้าที่แปลกใจว่าคุณยายเนี่ย
ลอยตัวผ่านตรงโค้งวัดพนันเชิงตรงที่เป็นน้ำวนได้ยังไง
แล้วเราเพิ่งเสนอข่าวว่ามีเรือลากจูงไปชนกับต่อหม้อ

แต่คุณยายผ่านไปได้ยี่สิบกิโลคุณ

ยังเป็นปริศนาของหลาย คนที่ยังถามอยู่ ว่าคุณยาย่ รอดปาฏิหาริย์ได้ยังไงนะ ใช่ ใช ค่ะ
ก็ดีแล้วนะคะที่ปลอดภัยค่ะแล้วก็ดูแข็งแรงดีด้วยนะ